โคราชครับผู้หญิงคนนี้ครับไปเล่นน้ำสงกราน
แต่จู่ครับกำลังเดินอยู่ดี

ไปไหนต่อไม่ได้เพราะขาเธอติดอยู่ในท่อระบายน้ำ

แล้วคือดึงไม่ขึ้นนะครับคือจะดึงแล้วดึงไม่ขึ้นฮะ

น่าจะลื่นด้วยไปเล่นน้ำมาแล้วก็คือก็ตัวเปียกขาเปียกนะฮะ
แล้วก็พอเดินมาตรงนี้อาจจะลื่นปลึ๊ดไป

เจ้าหน้าที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
เทศบาลตะมนต์พิมายอำเภอพิมายที่โคราชครับ

นางสาวโชติกาอายุ ยี่สิบเจ็ด ไปเล่นน้ำสงกรานต์
แล้วกำลังเดินอยู่พลัดพลาดตกลงไป

โอ้โหสงสารเลยอะเมื่อกี้คือเหมือนแบบ
เจ็บก็เจ็บนะกลัวก็กลัวนะฮะ
พยายามดึงขาขึ้นเองแล้วแต่ว่ามันติดคาอยู่ตรงนี้เลย
ดึงขึ้นเองไม่ได้เธอก็ร้องโอ๊ยเจ็บโอ๊ยเจ็บ
เจ้าหน้าที่ครับตกลงแล้วเขาต้องใช้วิธีการ
คือเอาสว่านมาเจาะปูนรอบตรงจุดนั้นออกก่อน
เพื่อเปิดช่องเพราะไม่งั้นมันแน่นมาก อะ ค่ะ
พอเปิดช่องได้เสร็จปั๊บ เอาเครื่องตัดถ่างมาตัดลวดนี่
ตัดเสร็จปุ๊บ ยังไงต่อฮะ หวาดเสียว ค่ะ
ก็ค่อยที่จะเอาขาเธอขึ้นมาครับ
ต้องทำด้วยความระมัดระวังฮะเพราะว่าอะไร
จังหวะที่เอาสว่านมาเจาะ เอาไอ้ครีมตัดเหล็กไปตัด
นี่อื้อหือ เอา ชะแลงไปงัดเนี่ยทุกอย่างต้องระวังเป็นพิเศษเลย อื้อ ฮือ
งั้นเราไปโดนขาของน้องคนนี้เข้าแล้วก็เรื่องใหญ่เลยนะเนี่ย
เอาขึ้นมาได้แล้ว เนี่ยครับ หนึ่งชั่วโมงกว่านะครับ โอ้โหลุ้นแทบตายค่ะ หนึ่งชั่วโมงกว่าเลย
ชั่วโมงกว่ากว่าจะช่วยได้สำเร็จครับ
ตรวจสอบดูร่องรอยบาดแผลครับมีรอยฟกช้ำที่ครูดกับฝาท่อระบายน้ำเล็กน้อย
คนเจ็บบอกว่าเธอและเพื่อนไปเล่นสัตว์น้ำสงกราน
กำลังเล่นน้ำอยู่ก็ไม่ทันสังเกตว่าจุดนี้
มันไม่มีฝาท่อระบายน้ำก็เลยพลาดเหยียบลงไปแล้วก็ขาไปติด
มันติดพอดีเลยดึงไม่ขึ้นด้วย
สาเหตุคาดว่ารูท่อระบายน้ำตรงจุดนี้มันกว้าง
ทำให้บางทีแล้วคนเดินก็อาจจะร่วงหล่นตกลงไปได้
นี่ดีนะฮะว่าตกไปแค่ขาเนี่ยถ้าตกไปทั้งตัวแล้วก็อันตรายหนักเลย
ดังนั้นก็เลยอยากจะฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยซ่อมแซมตรวจสอบหน่อย
ฝาท่อระบายน้ำรูท่อระบายน้ำคือถ้าหากว่าตรงไหน
ฝามันขาดพังชำรุดหายช่วยซ่อมแซมหน่อย
หรือถ้ารูท่อระบายน้ำตรงไหนมันใหญ่เกินไปมันพัง
ก็ช่วยแก้ไขโดยด่วนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยครับ
โอ้โหน่ากลัวมากนะคะ